กับคนขี่รถจักรยานยนต์สองเหตุการณ์
แต่ว่าเหตุการณ์หนึ่งน่าเศร้าคุณผู้ชมแม่ลูกอ่อนนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปซื้อแพมเพิร์สให้กับลูก
แต่กลับไม่ถึงบ้านไปชนท้ายกับสิบล้อ

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่ริมถนนสามสามสามอูทองด่านช้าง
หน้าโรงเรียนพระพลาชัยหมู่สี่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบพบร่างของนางสาวอภิรักษ์ผ่อนยาอายุ สามสิบ ปี
เสียชีวิตถ้าเสียชีวิตเนี่ยคือยืนคร่อมคาเบาะรถจักรยานยนต์อยู่
สอบสวนนายโสพลวงเปรมอายุหกสิบเอ็ดเป็นคนขับรถสิบล้อ
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังเดินทางไปที่อุทัยธานี
ก็เลยถึงที่เกิดเหตุก็จอดรถรอเพื่อน
ขณะที่กำลังที่จะลงจากรถอยู่ๆเนี่ยมีเสียงรถเนี่ยไปชนท้ายก็รีบลงไปดู
นางสาวอภิรักษ์นะฮะผู้ตายเนี่ยซึ่งอยู่บ้านเลี้ยงลูกอ่อนวัยสิบเอ็ดเดือนนะฮะ
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยขี่เข้าไปชนท้ายรถสิบล้อและเสียชีวิต

อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
เกิดอุบัติเหตุเป็นรถจักรยานยนต์เหมือนกันนะครับ
ชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อบริเวณจุดกลับรถหน้าโรงพยาบาลปาโลพระประแดง
ที่เกิดเหตุก็อยู่ที่บริเวณเลนขวาสุด
ไปพบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันหนึ่ง

ใกล้กันพบร่างของนายธีรธาดาสุธันรำอายุ ยี่สิบ ปี

ก็นอนเสียชีวิตอยู่ในพื้นถนนสภาพศพนี่
ศีรษะก็ถูกทับแขนขาก็หักไปด้วยนะครับ
นายธิรพงศ์ยิ่งหานอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อเนี่ยบอกว
ขับรถมาช่องทางขวาสุด ตามรถเก๋งมาสองคันก็ตีคู่กันมา ระหว่างนั้นเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เนี่ยย้อนสอนมาจากฝั่งตรงข้ามเพื่อตัดเข้าช่องกลับรถ ก่อนจะพุ่งชนบริเวณด้านข้างของรถของตนเองอย่างจัง

ก่อนที่คนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยจะกระเด็นเข้าไปอยู่ใต้ล้อ

ตำรวจก็กำลังจะควบคุมตัวไปสอบสวน